แปรปรวนบ่อยช่วงนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกอะไรบ้าง

ชาวตำบลท่าวังทองจังหวัดพยาวชอบฝน

ดีเลยล่ะคุณแต่ว่ารายได้เสริมที่ว่า

ดูหน้ากันหน่อย โอ้ โอ้ยขาขาดี เห็นยังเห็นยัง ตะเกียกตะกายทุ่มเท ทุ่มเทให้เธอทุกอย่าง นี่แหละหลังจากที่ฝนตกหนักในพื้นที่ตำบลท่าวังทองนะคะทำให้อึ่งเผาหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าอึ่งเผาเนี่ยนะ
ออกมารับน้ำฝนกันอย่างคึกคักเลยแล้วก็ต้อนรับคนในพื้นที่ด้วย
สุดท้ายก็เลยต้องไปอยู่รวมกันแบบนี้
ถูกต้องค่ะชาวบ้านก็เลยแห่กันไปจับเพื่อมารับประทานเป็นอาหาร
มาทำอาหารทานกันในครัวเรือนนะคะเพราะว่า เออใช่ เอาไฟส่องเลยนะ
ถูกจับแล้วคุณถูกจับแล้วถูกจับโดยละม่อม ไม่ใช่โดนจับโดยชาวบ้านสิ
เอาเหรอเอาชาวบ้านชื่อละม่อม ใช่ อ๋อชาวบ้านชื่อละม่อม แล้วไป
คือที่นี่ชาวบ้านเขาบอกว่าเนื้ออึ่งเผามีรสชาติอร่อย
เอาไปทำเมนูแบบอร่อยได้หลากหลายเมนูเลยแต่ชาวบ้านบางรายก็สามารถจับได้มากเลยนะ
จับได้สิบถึงยี่สิบกิโลกรัมต่อวันก็เลยนำไปจำหน่ายไปขายเพิ่ม
เพื่อที่จะเพิ่มรายได้อีกช่องทางให้กับครอบครัวด้วยเพราะว่าราคาดีมาก
ขายเป็นตัวนะตัวเมียที่มีไข่เนี่ยราคาอยู่ที่ตัวละสามสิบห้าบาท ครับ
ขายเป็นชุดก็คือสามตัวร้อยแหมขายเหมือนของที่ละลึกเลย สามตัวร้อย
ร้อยนะคะแต่สำหรับตัวผู้ก็จะมีราคาถูกกว่าก็คือสิบห้าบาทนะคะ
ทำให้ช่วงนี้ชาวบ้านได้เงินเสริมต่อวันเป็นพันบาทเลยนะคุณ
ถึงจะออกมาให้จับนะคะถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในช่วงที่อากาศ
แปรปรวนมากเลยในบ้านเราแบบนี้
ฝนบ้างหนาวบ้างร้อนบ้างไง
ปกติต้องย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพร่ำ
แต่เนี่ยมันแค่เดือนสี่เองนะ
ก็มีฝนออกมาบ้าง ใช่ถูกต้องอากาศแปรปรวนนะคะ แต่ฝนเยอะมากเลยนะปีนี้
แต่ว่าเนี่ยชาวบ้านเขาก็เลยอ้าวพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เพราะว่าช่วงนี้ไหนอึ่งเผาออกมาแล้วก็จับไปขายซะเลย